ติดตามข่าวกันต่อช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
หรือว่ากฎหมายลูกสี่ฉบับนะครับก็มีความเห็นที่หลากหลายแตกต่างกันไป
หนึ่ง กับพรรคการเมือง หมายถึงว่า เมื่อประกาศใช้รัฐธรรมนูญใหม่
จะยุบพักการเมืองทั้งหมด แล้วให้จดทะเบียนใหม่
หาสมาชิกใหม่หรือเปล่า คำตอบนี้ชัดเจนแล้วเรื่องพรรคการเมือง
กว่าเขาจะหาสมาชิกไม่ใช่ง่ายเขาเป็นสถาบันหนึ่ง
เป็นสถาบันการเมือง อยู่ๆขึ้นมาจะไปโละไปยกเลิกแล้วเริ่มต้นใหม่
ไม่มีใครเห็นด้วย แต่ว่าเรื่องขององค์กรอิสระนี่สิ
องค์กรอิสระเนี่ย ที่พูดกันมากก็คือกกต.
คุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นกรกต.
ตามรัฐมนูลฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เขียนไว้แบบหนึ่ง
แต่ว่าพอมาถึงรัฐมนูลปีปีนี้ล่ะอันใหม่เนี่ย
กำหนดคุณสมบัติของคนที่จะเป็นกรกต อีกแบบหนึ่ง
เข้มขึ้น เช่นสมมุติว่า

ก็เคยเป็นรองอธิบดี ถ้าเป็นมาจากมหาวิทยาลัยก็เคยเป็นอธิการบดี
เคยเป็นรองอธิการบดีโทษ นั่นนั่นคือรัฐธรรมนูญฉบับเก่า
แต่รัฐมนูลฉบับใหม่ อยากได้คุณสมบัติที่สูงขึ้น
ก็ต้องไปเขียนว่า ผู้ที่มาสัญหาถ้าเป็นรับราชการ
อย่างน้อยก็ต้องเป็นอธิบดีมาก่อน
หรือถ้ามาจากรั้วมหาวิทยาลัย ก็ต้องเคยเป็นอธิการบดีมาก่อน
จะเห็นไหมครับว่าต่างกันนะคุณสมบัติ
ทีนี้ พอรัฐมนูลฉบับใหม่ประกาศใช้
กฎหมายประกอบรัฐมนูลเนี่ย ก็ต้องเขียนให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่

บางคน ที่มาจาก
ที่มาจากตำแหน่งรองอธิการบดีสมมุติ
หรือมาจากรองอธิการบดีรองอธิการบดีหรือรองอธิบดี
ตามพรบตามรัฐมนูลฉบับเก่า
พอรัฐมนูลใหม่ประกาศใช้กฎหมายลูกใหม่ประกาศใช้
ก็แปลว่าคุณสมบัติคุณคุณไม่ถึงสิ
คุณสมบัติไม่ถึงในรัฐมนูลใหม่
อันนี้แหละ จะต้องทำยังไง ถ้าฟังจากคุณนรชิตสิงหเสนี
ท่านบอกว่าต้องไปเจาะดู หลังจากกฎหมายลูกออกมาแล้วเนี่ย
ต้องไปดูว่าใครบ้างที่ขาดคุณสมบัติ
ตามรัฐธรรมนูลใหม่ นักข่าวก็ถามนำว่า
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ย
จะอยู่ในข่ายไหม เพราะ เท่าที่รู้มาก็คือว่า
อาจารย์สมชัย มาตามรัฐมนูลฉบับเก่า
คุณสมบัติแค่รองเปรียบเทียบก็คือแค่รองอธิการบดี
แต่อันใหม่ ถ้าคุณสมบัติเข้มขึ้น
อาจารย์สมชัยก็ต้องพ้นหน้าที่ไป

แทนอาจารย์สมชัยพร้อมกับสัญหาเพิ่มอีกสองคน
ตามรัฐมนูลใหม่เพราะกกตเดิมเนี่ยเขาให้มีห้า
รัฐมนูลใหม่เขาให้มีเจ็ด
นี่แหละ ที่เขาบอกว่าอาจารย์สมชัยก็อยู่ในข่าย
แต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เซ็ตไม่ได้รื้อทั้งหมด
คนอื่นอีกสี่คน ถ้าคุณสมบัติครบ
ก็ฟังดูว่าไม่กระทบอะไร
ทำหน้าที่ต่อ โอ้โหทำหน้าที่ต่อคราวนี้อีกเจ็ดปี
ปีเลยนะครับ สิบปีเลย

อาจารย์สมชัย เขาก็ออกโรงสิเมื่อวาน
ออกโรงว่ายังไงล่ะเดี๋ยวนะขอดู อาจารย์สมชัย
อาจารย์สมชัยบอกว่า
เรื่องการกำหนดคุณสมบัติใหม่ของ กรรมการองค์กรอิสระ

ไปตามรัฐมนูล ขณะนี้พูดถึงแต่กกตอย่างเดียว
อยากได้ยินคำพูดตรงเต็มปากเต็มคำ
จากอาจารย์มีชัยว่า หลักการนี้จะใช้กับองค์กร
อิสระทุกแห่งรวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญด้วยไหม
แล้วอาจารย์สมชัยก็ยกตัวอย่าง
คุณสมบัติของตุลาการสารรัฐมนูลเนี่ย
ฉบับใหม่เนี่ยนะตามรัฐมนูลใหม่เนี่ย
เขาให้มาจากผู้เชี่ยวชาญสาขานิติศาสตร์
และรัฐศาสตร์อย่างละหนึ่งคน
แต่ว่าตามรัฐมนูลเก่าแล้วเขาได้ตัวมาแล้วขณะนี้
มีอยู่สายละสองคน แล้วจะทำยังไง
ต้องจับฉลากออกสายละหนึ่งคนหรือเปล่า
เพราะไม่งั้นมันก็ขัดรัฐมนูลใหม่สิ
หรือรัฐมนูลใหม่กำหนดคุณสมบัติปปช ผู้ตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการสิทธิ์
ถ้ากำหนดคุณสมบัติสูงขึ้นมาแบบนี้เหมือนกัน
ก็ต้องไปไล่ดูสิ ว่าคนที่มาเป็นอยู่โดยรัฐมนูญฉบับเก่า
คุณสมบัติรัฐมนูลฉบับเก่าเนี่ย
พอรัฐมนูลใหม่ออกมาเนี่ย คุณสมบัติ ยังใช้ได้อยู่ไหม
หรือว่า คุณสมบัติไม่ถึง อันนี้ก็ต้องใช้มาตรการเดียวกันกับกกต.
คือว่ากันเป็นรายคน ประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับ
แต่จะไล่ดู เห็นคุณนรชิตบอกว่าจะตั้งคณะกรรมการอะไรขึ้นมาชุดหนึ่ง
แล้วก็ไปไล่ดูว่าคุณสมบัติของกรรมการองค์กรอิสระ ห้าหก แห่งเนี้ย
ถูกต้อง คุณสมบัติถูกต้องตามรัฐมนูลใหม่หรือไม่
ส่วนเรื่องปรากฏการณ์ทรัมป์ ที่ตอนนี้ไทยรัฐทีวี กำลังจับเป็นประเด็น
เพื่อให้เห็นภาพว่าการที่ทรัมป์ชนะมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสังคมไทยการเมืองไทย
การเมืองไทยจะต้องปรับตัวไหม เพราะว่า พักการเมืองแต่ก่อนเนี่ย
ส่วนโดยเฉพาะพรรคใหญ่ๆเวลาจะหาเสียงก็จะมีกรอบมีแนวทางปฏิบัติ
จะหาเสียงอะไรก็ต้องคิดแล้วคิดอีก เพื่อให้มีความเป็นไปได้
สอดคล้องกับ แผนการเงินให้สอดคล้องกับเรื่องงบประมาณ
ให้สอดคล้องกับ เรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ว่าจู่ๆขึ้นมาพอ
นักการเมืองอย่างทรัมป์ซึ่งไม่ใช่นัก ไม่ใช่นักการเมือง
ผู้สมัครอย่างทรัมป์ไม่เคยผ่านงานการเมืองมาเลย
แล้วมาเสนอนโยบายสุดโต่งแต่ละเรื่อง ฟังดูเหมือนว่า มันจะทำได้หรือเปล่า
แต่มันโดนความรู้สึกคนอเมริกัน เพราะแต่ละเรื่องที่ทรัมป์หยิบขึ้นมาเนี่ย
มันอยู่ในความรู้สึกคนอเมริกัน บทเรียนนี้จะทำให้พรรคการเมือง
ปรับตัวไหมว่า คุณจะหาเสียงโดยใช้นโยบายเดิมๆกับจะต้องปรับตัวสู้
เพื่อให้คนมีความรู้สึกว่านี่แหละนโยบายอย่างนี้ล่ะเกาถูกที่คัน ฉันชอบ
เมื่อวานนี้ก็ถามสองเรื่องถามคุณอภิษฎเรื่องที่หนึ่งว่าจะต้องปรับตัวไหม
ถามคุณอภิษฎว่านโยบายที่ทรัมป์ประกาศหาเสียงเนี่ย
ถ้าทำไม่ได้แล้วทรัมป์จะทำยังไง เออ
ฟังเสียงคุณอภิสิทธิ์หน่อยสิครับว่าคุณอภิสิทธิ์พูดพูดถึงเรื่องนี้ยังไงอ้าว

พักนี้คนก็รู้ว่าแนวทางกรอบปฏิบัติในการเดินแต่ละย่างแต่ละก้าวเนี่ย
ไม่หวือหวาวือวาอะไรหรอก ต้องปรับตัวไหม
ปรับตัวต้องปรับนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้คือ
เสนอทางเลือก ที่มันพอดี คำว่าพอดีคืออะไรนะ
จะให้เราโยนทิ้งฉีกทุกสิ่งทุกอย่างบอกอุดมการเคยเป็นอย่างไร
ความกังวลเรื่องความยั่งยืนหรือวินัยหรืออะไรแล้วฉีกของพวกนี้ทิ้งเนี่ย
ผมทำไม่ได้หรอก นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยต้องรู้แล้วว่า
ปัญหาบางอย่างเนี่ยมันต้องตอบสนองให้ได้อย่างรวดเร็ว
ทำอย่างไรเนี่ยเอาสองส่วนนี้มาผสมกันให้มันไปได้
ผมมองว่านักการเมืองประชานิยมเนี่ยนะ ถ้าเขาไปแนวนั้นเนี่ยนะ
แล้วไปแค่นี้เนี่ย คงจะลำบาก แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่เป็นแบบนี้

ไม่ ถ้าทำไม่ได้เขาคิดเรื่องใหม่ สร้างกระแสใหม่ ฮะ

แต่ว่าเรื่องที่เขาสร้างกระแสเก่าไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่โดนทั้งนั้นเลยนะ
แต่ละเรื่องเนี่ยเออ คืออย่างที่ บอกไงครับว่า หลายเรื่องเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีการขยับอะไรก็ตาม
ให้เป็นอย่างน้อยเป็นสัญลักษณ์เป็นคำตอบได้
แก้อะไรก็ได้แล้วก็ออกมาพูดว่าไอ้แก้แล้วคราวนี้มันดีแล้ว
ถ้าจะเอานะอย่างนี้เป็นต้นฮะ
สรุปสองเรื่อง คือหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์
ฝรั่งก็เดโมแครตเหมือนกัน
ปรับตัวแน่ ในฐานะที่คุณอภิสิทธิ์
เคยเป็นอดีตนายกและเป็นหัวหน้าพัก
ส่วนจะปรับยังไงเออเดี๋ยวคอยดู
สองถ้านโยบายที่ทรัมป์ประกาศไว้ทำไม่ได้
เขา เขาผุดเรื่องใหม่ขึ้นมา สร้างความหวังให้กับคนใหม่
ฉะนั้นปรากฏการณ์ทรัมป์เนี่ยจะมีอยู่อย่างนี้ทุกคืนในช่วงนี้
ไปจนถึงคืนวันศุกร์ เวลาประมาณ ก่อนสามทุ่ม
เกือบเกือบอยู่ในช่วงของข่าวช่วงกลางคืน
จะไล่ไปดูว่านอกจากผลกระทบทางการเมืองแล้ว
ทางเศรษฐกิจจะเป็นยังไง
คนไทยควรจะต้องรับรู้เรื่องนี้ยังไง

ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่งออกจะปรับตัวยังไง

ก่อนที่จะปิดรายการขีดเส้นใต้วันนี้
อยากจะหยิบประโยคประโยคหนึ่ง ของทรัมป์
ที่พูดถึงฮิลาลีคลินตัน
อย่าลืมนะฮะ ว่าตอนหาเสียงเนี่ย
ทรัมป์ด่าฮิลลาลีคลินตัน เละเทะไม่มีดีเลยครับ
เป็นผู้หญิงที่ไม่มีความสามารถ
เป็นผู้หญิงที่ก่อปัญหาให้ประเทศชาติมา
เสียหายอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด
แล้วสุดท้ายพอได้เป็น ประธานาธิบดี
ทรัมป์ปล่อยประโยคออกมา
ผมคิดว่าน่าสนใจมาก
ฮิลาลีทำงานหนักมาอย่างยาวนาน
ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา
และเราก็เป็นหนี้เธออย่างมหาศาล
สำหรับการรับใช้ประเทศชาติของเธอ
นี่ ใครจะว่าพลิกลิ้น
ใครจะว่ากลับลำยังไงก็ตามแต่
แต่นี่คือความสวยงามของการเมืองอเมริกา
เมื่อจบแล้วเขาจบ
เขาเลิกกันพอกัน
แล้วก็เดินหน้าให้กำลังใจ

เอาละครับนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ